อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านประชาชื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าพ่อเนี่ยนะจุดไฟเผาลูกตัวเองซึ่งเป็นคนป่วยติดเตียงนะฮะ
คือญาติญาติเขาก็มาเห็นก็ช่วยกันทันแต่ก็ทันในสภาพสาหัสแล้วอะ
ไฟไหม้ทั้งตัวเหลือแต่ หัว ถ้าไม่มีใครมาเห็นก็ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวจะมีตำรวจเข้ามาถ่ายอีกทีนะ
เนี่ย สภาพของห้อง ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในซอยแจ้งวัฒนะหกนะครับ
คอนโดเนี่ยสูงเก้าชั้นจุดเกิดเหตุเป็นชั้นแปดนะครับ
เป็นห้องห้องหนึ่งนะฮะมีผู้ที่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
หลังจากพบว่ามีแสงเพลิงกับกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้อง
แล้วมีคนบาดเจ็บเป็นผู้ชายถูกไฟเผาทั้งตัว
เหลือแค่เพียงส่วนศีรษะเท่านั้นที่ยังไม่ถูกไฟไหม้ ที่ยังไม่ถูกไฟไหม้
ก็เพราะว่ามีคนมาเห็นก่อนมาช่วยก่อนมันกำลังลุกลามขึ้นไปเรื่อยแล้ว
ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ถูกไฟเผาเนี่ยเป็นชายอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นพ่อของคนเจ็บนะครับอายุหกสิบสี่ปีซึ่งตอนที่ตำรวจควบคุมตัวได้เนี่ย
ก็คือสภาพเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะสอนอทุ่งสองห้องก็คุมตัวไปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบแล้ว
ก็ยังคงหลงเหลือพวกเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้ที่อยู่ในห้องแล้วก็มีเทียนไขด้วย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็น จุดต้นเพลิงในการใช้จุดไฟนะครับ
มีพี่สาวของคนเจ็บนะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้กำลังเดินทางกลับมาจากการทำงาน
พอประตูลิฟต์เปิดออกได้ยินเสียงร้องของน้องชายออกมาจากห้อง แล้วก็เห็นพ่อเดินสวนออกไป
พี่สาวบอกคิดในใจว่ามีเรื่องแน่ก็รีบวิ่งเข้าห้องเลยนะครับ
พบว่าที่ห้องนอนมีเพลิงไหม้แบบแสงไฟเนี่ยแบบทั่วทั้งห้องเลย
แล้วเห็นน้องชายซึ่งป่วยติดเตียงเป็นทั้งโรคตับโรคไตโรคหัวใจ ต้องนอนป่วยติดเตียงอยู่ถูกไฟไหม้เต็มตัวไปหมด โอ้โห
ก็เลยรีบใช้ผ้าชุบน้ำคลุมตัวน้องชายแล้วก็เอาน้ำไปดับไฟก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ซึ่งพี่บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็คือพ่อเนี่ยแหละซึ่งเป็นพ่อแท้ๆด้วยปกติแล้วพ่อมักจะชอบกินเหล้าขาวอยู่ที่ห้องเป็นประจำนะเวลาเมาก็ชอบหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนในบ้านอยู่เสมอ
แต่ครั้งนี้ถือว่าร้ายแรงที่สุด ครั้งนี้ที่ทำเนี่ยมันคือจะฆ่ากันให้ตายชัดๆสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากปัญหาครอบครัวที่สะสมมานาน
แล้วคิดว่าพ่อก็คงจะเอาน้ำมันเบนซินที่ซื้อไว้มาราดทั่วห้องนะครับก่อนจะจุดเทียนไขแล้วก็โยนเข้าไปนะฮะจนเกิดไฟไหม้ทั่วห้องแล้วลามไปติดน้องชายที่นอนป่วยอยู่ที่เตียงด้วย
พี่ได้ยินเสียงน้องเนี่ยกรีดร้องมา ดังถึงลิฟต์เลยพี่ตกใจรู้เลยแล้วก็ได้กลิ่นพวกกลิ่นไหม้แล้วก็ก็ได้ควันก็ออกไปพี่ก็รู้แล้วว่าห้องพี่แน่นอนเพราะว่าน้องไลน์มาแล้ว พี่ก็เดินสวนกับเขาไม่ได้ได้ทักพ่อหรอกก็คือวิ่งมาที่ห้องเนี่ยก็คือแบบ คือเห็นน้องอะ
โดนไฟแบบโดนพ่อแบบเอาน้ำมันเบนซินแล้วก็จุดไฟเผาอยู่ในห้องนอนกับแม่แล้วแม่เขาแบบเขาเพลียเนาะเพิ่งทำงาน เขาก็ยังไม่มีสติ หนูเห็นได้หนูก็เลยแบบเออพี่ก็เลยแบบ คว้าผ้าที่มันอยู่ด้านนอกเนี่ยผ้าที่เตรียมจะซักอะพี่ก็เลยเอาไปที่ห้องน้ำชุบชุบก็คือพยายามจะมีสติให้มากชุบแล้วก็ลากถังน้ำมาเอาผ้า
ที่เปียกๆอะโปะโปะน้องแล้วก็สาดเข้าไปในห้องเพราะมันคือมันมันเป็นผ้าหมดเลยมันเป็นห้องนอนนะคะคือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ไปไหนนะปกติพี่เนี่ยจะแวะเซเว่นจะเออระเหยลอยชายเพราะว่าน้องเขาอยากกินน้ำพวกเซเว่นอัพอยากกินของหวานพี่ก็จะซื้อมาตุนไว้ แต่มีความรู้สึกว่ามันต้องมันอยากจะขึ้นมาบ้านมันช่วงเวลาไม่ถึงสองนาทีคือเพลิงเลยพี่เห็นลูกไฟมันอยู่อยู่กับน้องอยู่กับผ้าอยู่กับตรงเนี้ยประตูก็มีนะคะ

ไม่รู้สึกเลยว่าสามีเนี่ยเอาน้ำมันมาราดทั่วทั้งเตียงของลูก
แล้วจุดไฟเผาก่อนจะเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รู้สึกตัวก็คือได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของลูกชายอะค่ะ
แม่เนี่ยสะดุ้งลุกขึ้นมาดูเลยแล้วก็เห็นว่าไฟไหม้ไปทั่วห้องแล้ว
ประกอบกับเป็นจังหวะที่ลูกสาวเข้ามาเห็นพอดี
สองคนแม่ลูกเลยช่วยกันดับไฟค่ะแม่ก็บอกนะคะว่าปกติแล้วสามีเนี่ย
เมาเหล้าเป็นประจำแล้วก็ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้าน
แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะกล้าทำกันถึงขนาดนี้
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะแม่เนี่ยช้ำใจที่สุด
คนหนึ่งก็ลูกอีกคนก็สามีแม่ไม่รู้จะทำยังไงดี
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะจนลูกชายเขา ร้องเออะโวยวายเนี่ย
ท่วมก็หันจับลูก ไม่เจอทีนี้ก็พี่สาวมาก็เลย ช่วย
เขาบอกสติไม่ดีนี่เป็นไปไม่ได้แล้วเขาไปเตรียมการ

พวกมีดหรือไขควงอะไรมาวางไว้ตรงโต๊ะนี่แหละ
พร้อมที่จะทำร้ายลูก ทำอะไรไม่ถูก ห่อเหี่ยวหมดเลย
เพราะมันเป็นเรื่องแบบครอบครัวเนาะเป็นพ่อกับลูก ค่ะ
คิดไหมคะว่ามันจะมีแบบวันนี้เกิดขึ้นไม่ไม่เคยคิดเขาเขาเมาตอนแรกเขาก็เมา
เขาก็รู้สึกเขาจะเวลากินเหล้าไปเนี่ยไม่มีเรื่องในบ้านก็ในครอบครัวอื่น
แถวนี้โดนทุกคน นอกจากนี้แล้วในทีมข่าวเราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านแล้วก็ช่างประจำคอนโดด้วยนะคะ
เพราะวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเข้าไปช่วยดับไฟด้วย
แล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บอยู่ในสภาพถูกไฟคลอกถึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยนำส่งโรงพยาบาลอีกแรงหนึ่ง
เขาบอกว่าตัวเขาและคนในคอนโดเนี่ยรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดี
รวมถึงตัวผู้ก่อเหตุด้วยเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
เมาเหล้าอารวาสอยู่ด้านล่างคอนโดเป็นประจำจนคนแถวนั้นเขาชินนะคะ
ครับแล้วก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นตัวเขาเองยังเห็นเลยนะว่าผู้ก่อเหตุอะ
ถือขวดน้ำมันเบนซินเข้ามาในคอนโดแต่ไม่ได้เอกใจอะไรอืม

คือสภาพควันก็ยังระอุอยู่ขวดน้ำมันก็ยังคาผ้าห่มอยู่
ทีนี้อ่าตัว อ่าลูกสาวเขาอะเขาก็โวยวายให้ให้แจ้งตำรวจแจ้งอ่า
ของรถโรงพยาบาลมาผมก็ให้ผู้กองเขาแจ้งให้
พักรถลงมาก็มารับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ติทั่วไปครับคือเขาจะเขาจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านทุกห้องข้างข้างเนี่ย
ไม่มีใครที่ที่จะ วุ่นวายกับแกคือเข้าห้องแล้วก็เข้าห้องเงียบกิ๊บ
เพราะว่าแกเมามาเนี่ยใครเดินผ่านแกไม่ได้แกจะตะโกนด่าแกจะว่า
ทุกเที่ยวทุกครั้งไปพี่เคยเจอไหมคะเคยเจอเจอครับเจอเจอมากับตัว
ประมาณช่วงประมาณห้าโมงเย็น ก็เดินถือขวดน้ำมันนั่นแหละ
แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะกล้าทำได้ขนาดนี้ เราก็ไม่คิดว่ามันเป็นขวดน้ำมันด้วยหรือ
ใช่ครับใช่ครับผมมองเขาก็ใส่ขวดพลาสติกเป็นเป็นขวดแปปซี่นะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อไปฝากใครหรือเปล่าแล้วเขาจะซื้อไปไหนเราก็ไม่รู้
แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรห้องข้างเขาได้กลิ่นน้ำมัน
แก่หน้าก็ว่าตรงเมื่อเช้านี้ให้แม่บ้านเขาไปเช็ดไปถูแล้ว
พอแกเทน้ำมันเลาะกำแพง แกลาดไปจะลอกกำแพงไปเลย
ทีนี้ ก็พอดีลูกเขาก็ป่วยเขาอยู่ในห้องเขาอาจจะไม่ ไม่ทราบว่าพ่อจะกล้าทำขนาดนี้
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะฮะ
เพราะว่าต้องรอให้ส่างเมาก่อนค่ะเดี๋ยวจะได้สอบปากคำอย่างละเอียดว่า
มูลเหตุของการก่อเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง
มันมีผลกับเรื่องของการแจ้งข้อหาค่ะและที่สำคัญก็คือ
ตอนนี้ผู้เจ็บยังอยู่ในห้องไอซียูนะฮะผู้เจ็บที่เป็นลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือถ้าผู้เจ็บ เสียชีวิตนะตำรวจบอกว่า
ข้อหานี่ยิ่งหนักไปอีกนะ เพราะนี่คดีอาญานะ ค่ะ
จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ตามนะครับส่วนทางนิติบุคคลของคอนโดนะครับ
ได้ไปแจ้งความกับผู้ก่อเหตุเอาไว้เกี่ยวกับการทำลายทรัพย์สินนะฮะอ่า
อันนี้แจ้งความไว้แล้วนะครับที่เหลือคือการสอบปากคำทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเองด้วย อ่า ค่ะ
เขาบอกนะเหล้ายาอย่าไปยุ่งกับมันเลย
จริงแอลกอฮอลอยากดื่มดื่มได้ไม่ว่ากันแต่ว่า
ให้มันอยู่ในปริมาณที่พอดีควบคุมสถิตสติของตัวเองให้ได้นะคะ